และในช่วงนี้ค่ะช่วงแรกเราจะมาติดตามกันก่อน

นายธวัชชัยอนุกูลผูกคอเสียชีวิต
ซึ่งทางน้องชายของนายธวัชชัยบอกนะคะ
ว่าถ้าหากจะต้องมีการผ่าพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง

จากโรงพยาบาลที่เป็นกลางเท่านั้นค่ะ
แล้วก็เตรียมที่จะเชิญแพทย์จากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
เข้าให้ปากคำในสัปดาห์หน้าค่ะ
สำหรับความคืบหน้าในคดีที่นายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าพนักงานที่ดิน
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาทุจริตออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินผูกคอเสียชีวิต
เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
ในฐานะที่เป็นพยานในคดีนะคะ
ตำรวจใช้เวลาสอบสวนนานกว่าสามชั่วโมง
นายวัญชัยจึงเดินทางกลับและไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชนนะคะ
ส่วนทางด้านตำรวจพันธุ์ตำรวจเอกมานะเพาะช่วย
ผู้กำกับการตำรวจนครบานทุ่งสองห้องก็บอกว่า
นายวัญชัยได้ให้การถึงขั้นตอนในการสอบปากคำ
มีการเบิกตัวออกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งก็ไม่ได้พบสิ่งใดที่ผิดปกติหรือว่ามีอาการเจ็บป่วยแต่อย่างใดค่ะ
ขณะสอบปากคำผู้ต้องหามีญาติและอัยการร่วมสอบสวนตามขั้นตอนตลอดเวลา
ส่วนก่อนที่จะนำเข้ามาที่ห้องควบคุม
ก็ไม่ทราบว่าได้มีการตรวจร่างกายจากทีมแพทย์ก่อนหรือไม่
ตามปกติแล้วก่อนจะนำผู้ต้องหาเข้าห้องควบคุม

แต่ถ้าหากไม่พบพิรุธก็ไม่จำเป็นต้องตรวจก็ได้
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะเชิญทีมแพทย์
แล้วก็พยาบาลจากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะสามคน
ที่ให้การประถมพยาบาลในวันเกิดเหตุมาให้ปากคำ
และหัวหน้าผู้ควบคุมผู้ต้องหามาให้ปากคำ

ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในความดูแลภายในสัปดาห์หน้า
ขณะที่พลตำรวจตรีเจริญศรีศาสลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
เดินทางเข้าตรวจสอบที่ห้องควบคุมตัวนายธวัชชัย
พร้อมกับพันธุ์ตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดี ดี เอส ไอ
โดยที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนติดตามไปทำข่าว
ขณะที่นายชัยนรงค์อนุกูลน้องชายนายธวัชชัย

ถึงกรณีที่ ดี เอส ไอ เตรียมเชิญแพทย์จากภายนอก

อย่างเช่นแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดี
และนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เข้าร่วมตรวจสอบการชนะสูตรอีกครั้ง
ครั้งนี้ก็เลยอยากเรียกร้องให้การชนะสูตรศพรอบ
เป็นไปอย่างโปร่งใสให้มากที่สุดค่ะ